ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นก็สามารถเอาชนะผู้ท้าชิงอย่าง
วนฟรานซิสโกเอสตราด้าด้วยคะแนนเสียงส่วนใหญ่
ป้องกันแชมป์สมัยที่สองได้สำเร็จครับ

ศึกซูเปอร์ฟลายทูที่สังเวียนซิงเกิลวูดฟอรัมนครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
สมัยที่ สอง ไฟต์บังคับของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดารองอันดับหนึ่งชาวเม็กซิกันครับ
ช่วงแรกเนี่ยสามยกแรกเนี่ยยังดูสูสีแล้วก็ศรีสะเกษเองยังดูเกร็งๆนะครับ
ทั้งคู่ก็ต่อยตามสไตล์ของตัวเอง
จุดเปลี่ยนนั้นน่าจะเกิดในช่วงยกที่สี่ครับศรีสะเกษเริ่มใช้เทคนิคที่ถนัดของตัวเองในการสลับการแล้วก็เริ่มต่อยได้แบบเน้นๆ
โดยเฉพาะการตัดลำตัวนะครับก็ทำให้เอสตราด้านั้นขยับตัวยากแล้วก็เต้นไม่ค่อยจะออกโดนต่อยไปหลายหมัด
แล้วก็ทำให้ยกสามยกสี่ยกห้ายกหกยกเจ็ดเนี่ยก็เป็นของเรานะครับ
แต่ว่ามีตื่นเต้นหน่อยในยกที่ แปด กับยกที่ เก้า นะครับเอสตราด้านั้นทำได้ดีขึ้นครับเดินหน้าบุกแหลกแล้วก็แลกบัตรใส่เราได้นะครับ
สุดท้ายครับ ยก สิบสอง นี่ยกสุดมันเลยครับ ยืนแลกกันเรียกได้ว่าปักหลักขีดเส้น ตะบันกันสุดมันเลยทีเดียวเรียกว่าใครดีใครอยู่นะครับ
สุดท้ายก็เป็นศรีสะเกษครับที่เอาชนะไปได้นะครับเมื่อครบยกกรรมการทั้งสามคนเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเดฟมอเรติให้เสมอกัน หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วนเคที่เลโอนาร์ดนะครับให้ศรีสะเกษเอาชนะไป หนึ่งร้อยสิบห้าต่อสิบสาม และสตีฟมอโรนะครับก็ให้แชมป์ชาวไทยชนะขาดไปที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับทำให้ศรีสะเกษนั้นชนะคะแนนด้วยเสียงส่วนใหญ่นะครับ
เอสตราด้าเป็นมวยที่ ไวแล้วก็เป็นมวยที่ เอ่อหมัด หมัดหมัดแข็งเขาเรียกหมัดแข็ง ครับหมัดแข็งคมแข็งครับ ที่ต่อยยากแล้วก็ไวดีใจครับผมที่ได้นำเข็มขัดสองสองเส้นเนี้ยไป ให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับครับก็รู้สึกรู้สึกดีใหมัดแข็งจที่
ให้พี่น้องชาวไทยมีความสุขอีกครั้งครับ
การชกไฟล์นี้กำลังใจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนี่ครับที่ถืออยู่ครับ

แหลมก็นำพระเครื่องบูชาติดตัวไปทั้งสิ้นสิบสามองค์นะครับ
ประกอบไปด้วยองค์หลวงปู่บุญมาซึ่งเป็นเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
แต่ละองค์ก็มีพุทธคุณในด้านที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจที่ช้ำโลกชาวไทยนั้นบูชาและนำติดตัวไปในการชกทุกครั้ง
อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจกับการชกในครั้งนี้นะครับก็คือเสื้อคลุมแชมป์โลกที่ศรีสะเกดนั้นสวมใส่ก่อนขึ้นเวที
ก็เป็นเสื้อคลุมสีเหลืองทองนะครับขอบเนี่ยประดับลายทองบนผ้าซาตินสีแดงครับ
ผ้าสีเหลืองสลับแดงนะครับเพื่อความโดดเด่นสมศักดิ์ศรีช้ำโลกนะครับ
เสื้อคลุมนี้ดัดเย็บเป็นพิเศษเลยโดยคนนี้ครับหมูอาซาว่าดีไซเนอร์ระดับโลกนะครับ
ก็ร่วมกับคุณส้มโอฮิรันกฤษ พัฒระบริบูรณ์กุลนะครับ
ซึ่งก็เคยตัดเย็บชุดตุ๊กไทยแลนด์ได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมการประกวด Miss Universe ปี สองพันสิบห้า นั่นแหละครับ